เลยก็มาถึงเรื่องโชคลาภ

ว่าวัดหลวงพ่อจ้อยอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับคุณผู้ชมครับ มีชาวบ้านเขาทยอยไปส่องหาเลขฮะ ขอโชคลาภจากปลาไหลเผือกครับที่อยู่ในตู้โชว์เนี่ยฮะตัวนี้ครับ อ่าเผือก จริงๆ ตู้โชว์หน้าต้นตะเคียน แม่ศรีมณีทอง โอ้เผือกจริงๆ ขาวจั๊วะเลยอะ
ซึ่งหลวงพ่อสมศักดิ์ปัญญาธโรท่านเจ้าอาวาสตั้งชื่อให้ปลาไหลตัวนี้ว่าลาบมาก
นะฮะหลังจากมีญาติโยมเนี่ยขับรถยนต์นำมาถวายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
ซึ่งทะเบียนรถนะครับคือกไก่ลอลิงสองหกสี่หกนครสวรรค์
ส่วนน้ำหนักของปลาไหลเนี่ยเขาชั่งได้ประมาณ แปดเก้า ขีดนะฮะ
ความยาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรใครจะนำตัวเลขไปทำอะไรต่อก็ไม่ว่ากันครับ
ค่ะต่อเลยนะคะที่วัดหนองคล้าธรรมารามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์เมืองมะขามหวานโห
ต้นโพแล้วทำไมใบ สวยจริงนะต้นนี้
ใช่นี่ไม่ใช่กระดาษนะบางคนนึกว่ากระดาษแล้วเอามาแปะที่ต้นโพนะคะ
เนี่ยต้นโพเผือกเมื่อกี้ปลาไหล่เผือกใช่ไหม

ต้นโพเผือกพี่เบิร์ตก๊อฟสีขาวนวลแบบนี้นะคะ
ใบเห็นไหมสีชมพูก้านมีสีชมพูด้วยปกติเนี่ย
คือก้านเนี่ยจะมีคอโรฟิลใช่ไหมคอโรฟิลก็ต้องสีเขียวใช่ไหมคะ
แต่นี่เป็นสีชมพูคือสวยงามแปลกตาค่ะ
คุณวิพัฒน์ด้วงวงนะคะเป็นมัค คทายก ค่ะต้น เกิดจาก
เล่าบอกว่าโพต้นนี้สูงสักประมาณ๑๕๐เซนติเมตร
แตกออกมาจากต้นใหญ่ได้นานกว่าสิบหกปีแล้วค่ะ
ส่วนโพต้นใหญ่นั้นมีอายุไม่ต่ำกว่าเก้าสิบปี
ครั้งแรกที่เห็นใบโพงอกใหม่มีสีขาวก็ฝันเลยนะ
คุณผู้ชมลองฟังความฝันเขาดูหน่อย นะ อ่า
ฝันว่าเห็นคนแก่เป็นชายและหญิง
สวมชุดขาวเดินมาหาแล้วบอกให้ดูแลต้นโพด้วย
เพราะในอดีตชาติเมื่อพันปีก่อน
ต่างก็เคยดูแลกันและกันมา
เขาก็เลยเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่หน้าต้นโพแห่งเนี้ย
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านมาไหว้ขอโชคขอลาบอยู่แล้วเนี่ย

เพราะหลายคนก็สมหวังกันนะ
ไปต่อที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์นะฮะ
จังหวัดชัยนาธครับก็คึกคักเหมือนกันนะฮะนักเสี่ยงโชคแวะเวียนไปขอโชคลาภโดยการนำเครื่องเส้นไหว้ไป
บางคนที่เคยได้ก็มาแก้บนบางคนยังไม่ได้ก็ไปขอจากรูปปั้นไอ้ส้มฉุนกันทั้งวันครับ
รวมทั้งทางด้านของคุณ ใบเฟยสุทธิยาแล้วก็คุณมดรังสิมันนะครับเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะฮะ
กระซิบขอพรเพื่อขอให้งานชุกทั้งปี
หลังจากโควิดมานี่แหละพร้อมทั้งขอโชคลาภกันด้วย
ทั้งคู่ก็ไปจุดประทัดเสียงทายจุดเสร็จปุ๊บ
นี่จุดไปจุดไปเดี๋ยวก็คงจะเอาหางประทัดมาโชว์กันเนี่ยนะครับนะ
ส่วนนักร้องลูกทุ่งดามรุ่งคุณแฟ้มบุญมานะฮะนี่ครับ
ซึ่งก็เป็นชาวชายนาฏเองก็ไปไหว้ขอพรด้วย
แล้วก็จุดประทัดเสียงทายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ขึ้นเหนือกันครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่วัดสรรมะเกียงนะฮะ
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่คึกคักไปด้วยประชาชนแล้วก็นักเสี่ยงโชคครับ
ที่มาร่วมพิธีบวงสวงไอ้ไข่พ่อท่านเทิมครับ
ประจำเดือนมีนาคมโดยรูปหล่อไอ้ไข่เนี่ย
นำมาจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะครับ
หลังจากเสร็จพิธีครับเหล่านักเสี่ยงโชคก็เฮลาโลกันเข้าไป
ส่องตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ฮะบ้างก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้บอกว่า
เดี๋ยวจะเก็บไปดูชัดไปตีชัดที่บ้านนะครับ
แล้วก็ยังมีคนตาดีนะ เห็นน้ำตาเทียนเนี่ยหยดเป็นทางยาว
แล้วดูคล้ายพญานาคด้วยเอาก๊อฟดูซิว่าเหมือนพญานาคไหม
นะฮะ เออ ส่วนเป็นเลขอะไรนะ นี่ อ่า
เราก็คงตีไม่เก่งเราลองไปฟังเขาว่ากันดีกว่าฮะ
ห้า หก หนึ่ง อ่า อ่า ห้าหกหนึ่งนะ อ่าโชคใคร
โชคมันนะ
ต่อเลยค่ะที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้า
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ

ไปร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระถวายสังขทาน
ในพิธีบวงสวงขอโชคขอลาบแม่แก้วเรือนทอง
ตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์แบบนี้นะคะ

เพราะอากาศร้อนได้อยู่ในห้องแอร์ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ชาวบ้านก็ยังจ้างนางรำมาร่วมรำบวงสวง
ก่อนที่จะมีการจุดประทัดเสี่ยงทายหนึ่งหมื่นนัดค่ะ
เพื่อนำเลขปลายหางประทัดนั่นแหละ
ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะเพื่อเสี่ยงดวง
ลุ้นกันในงวดที่จะถึงนี้นะคะ
คุณรู้ไหมว่าเขาได้เลขอะไรนั่นแหละ

สองกับเก้าเจ็ดห้าก๊อฟโดนไหมโดนใจไหม จริงป่ะ โดนครับ เพิ่งไปเชียงใหม่มานี่เลยครับ
จริงเหรอ อ๋อ อืม เอาอีกแล้ว อ่าอ่าอ่าก๊อฟ
นอกจากเลขปลายหางประทัดแล้วนี่ไงยังพูดกำลังจะพูดเลยนะ
เลขในอ่างน้ำมนต์เห็นไหมน้ำตาเทียนเยอะเลยนะคะ
น้ำตาเทียนไปก่อนส่วนงวดที่จะถึงนี้
ถ้าเกิดไม่ได้ไม่โดนก็เอาน้ำตาจริงไปนะครับ
ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะเราก็เป็นบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ
คุณผู้ชมส่วนที่คำชโนธวังนาคินนะฮะบ้านดุงอุดรแน่นมากครับ
นักท่องเที่ยวกันไปไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
คือเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมเป็นวันหยุดนะฮะ
วันหยุดสุดท้ายของเดือนมีนาคมแหละเพราะว่าวันนี้ยี่สิบเก้าใช่ไหม
สิ้นเดือนเป็นวันพุธเมื่อวานวันหยุดสุดท้าย
คนเขาบอกว่าแหมวันหยุดสุดท้ายแล้วเป็นวันพระใหญ่ด้วยนะ
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าด้วยนะนะคนก็เลยแห่ไปขอโชคลาภจากคำชโนธกันเยอะนะฮะ
ขณะที่บริเวณลานบวงสวงก็มีชาวบ้านแห่ไปส่องเลขเด็ด
ขันน้ำมนต์ของพ่อจ้ำกันไม่ขาดสายเลย
คุณผู้ชมก็ไปส่องดูซิว่าเขาเห็นเลขอะไรกันนะฮะ
พอส่องเสร็จปุ๊บนี่ครับพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ก็เขาบอกว่าโอ้โห
เขาบอกว่าเลขงวดนี้ที่มันขายดีบอกได้เนอะอันนี้พ่อค้าแม่ค้าบอกนะฮะ
เขาบอกว่าหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้นะครับนะฮะ
อันนี้จากคำชโนธแอบกระซิบนิดหนึ่ง
เดือนหน้าเดือนหน้าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราสามคนเนี่ยจะไปเยี่ยมแถวอีสาน
จริงเหรอแล้วผมเนี่ยจะไปคำชโนธด้วยนะ

ติดตามให้ดีเดี๋ยวเราสามคนจะบุกอีสานแน่นอน
พูดภาษาอีสานเชิญชวนพี่น้องชาวหนองคายและอุดรหน่อย

ก็เห็งอะโชคลาภแน่อะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่อีสานครับ
นี่เป็นลูกอีสานใช่ไหมดิฉันเป็นลูกน้ำเข็มพี่น้องชาวปากใต้
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปเยือนปากใต้นะเดี๋ยวจะเชิญชวนเป็นภาษาใต้
เดี๋ยวไปเราจะเริ่มออกไปสัญจรไปเจอคุณผู้ชมมากขึ้นแหละ

ใช่เอาสงกรานนี้ก่อนเดี๋ยวสงกรานนี้เราไปอีสานเจอกัน
อุดรหนองคาย สิบสอง สิบสาม นะครับ